กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนคดีดังคดีฆ่าบนเกาะเต่า
จำได้ใช่ไหมคะนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคน
คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงถูกฆ่า

หลังจากนั้นตำรวจก็ไปรวบตัว ผู้ชายได้สองคนเป็นสัญชาติพม่า
แล้วก็มีการต่อสู้กันมาตามกระบวนยุติธรรมของไทย
มาถึงสามศาล ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์
ล่าสุดวันนี้สารดีกามีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
คำพิพากษาสารดีกาก็คือยืนตามสารชั้นต้น
ให้ประหารชีวิตทั้งสองคน
คุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละ
คือก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเขาถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำบางขวางถูกไหม
รถของเรือนจำบางขวางก็ไปรับ
หลังจากนั้นก็พาตัวทั้งสองคนมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
แล้วพอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งสองคน
ไปคุมขังที่ห้องใต้ศาล
หลังจากนั้นค่ะนักข่าวของเราก็พยายามสังเกตสังกา
อาการของจำเลยทั้งสองคนเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏว่ามีสีหน้าเรียบเฉย
แล้วก็ไม่มีญาติของทั้งสองคนมาร่วมรับฟังด้วย
แต่มีตัวแทนแล้วก็ล่ามจากสถานทูตพม่า
มาฟังการอ่านคำพิพากษาของศาล
จนกระทั่งเวลาผ่านไปช่วงเวลาสิบนาฬิกา
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งสองคนมารับฟังคำพิพากษานะคะ

คือทั้งสองคนก็ถูกใส่โซ่ตรวนที่ข้อเท้า

มีพันธ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ผู้กำกับโรงพักรัฐนาธิเบศ
แล้วก็นำกำลังตำรวจทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ

ดูแลความเรียบร้อยที่เกิดขึ้น

คนแรกเป็นจำเลยที่หนึ่งคือนายซอลีนสัญชาติพม่า
คนที่สองเป็นจำเลยที่สองคือนายเวพิว

สักประมาณพันกว่าหน้า
โดยได้มีการตรวจสำนวนการประชุมปรึกษาหารือการเห็นว่า
คดีนี้มีพยานหลักฐานรวมทั้งผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ตรงกับจำเลยก็คือ ผลทางนิติวิทยาศาสตร์เชื่อถือได้
จำเลยทั้งสองคนไปตรงกับการตรวจทางหลักฐาน
นิติวิทยาศาสตร์จึงไม่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สร้างพยานหลักฐานเท็จเพื่อปรักปรำจำเลย

ตำรวจสร้างหลักฐานเท็จหรือเปล่า
แล้วก็มีการตีแผ่ของสื่อต่างชาติด้วย
บอกว่าทำไมจะต้องพุ่งเป้าไปที่แรงงานต่างด้าว
แต่ในที่สุดแล้วศาลก็เชื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
เพราะในการสอบสวนคือสารเห็นว่าต้องใช้เวลา
บุคลากรจำนวนมากรวมทั้งงบประมาณ
หากจะสร้างหลักฐานเท็จคงไม่ต้องให้สิ้นเปลือง
คลากรแล้วก็งบประมาณขนาดนี้
พยานหลักฐานโจทย์จึงรับฟังได้ปราศจากข้อสงสัย
เพราะฉะนั้นการดีกาของจำเลยทั้งสองคนจึงฟังไม่ขึ้น
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์

ซึ่งระหว่างฟังคำพิพากษาเนี่ยมีล่ามภาษาพม่าก็คอยแปลให้ฟังด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะในการติดตามผลฟังผลการพิพากษาครั้งนี้
มีนายนครชมพูชาติหัวหน้าทีมทนายความ
ฝ่ายจำเลยในคดีเกาะเต่าก็มาร่วมรับฟังด้วยนะคะ ค่ะ
ซึ่งมีการเปิดเผยหลังจากการฟังคำพิพากษาแล้ว

แต่ว่าข้องใจเรื่องพยานหลักฐานบางอย่างไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
เช่นเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะบอกว่าเรื่องของกล้องวงจรปิดในร้าน
ใกล้กับจุดเกิดเหตุที่ตำรวจอ้างว่าไม่มี
แต่ความจริงกล้องมันมีมันมีอยู่หลายจุดด้วย
ทำไมถึงไม่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยต่อสาธารณชน

คนนี้เดินไปทำอะไรอย่างไร พฤติกรรมต้องเห็นหมด
ทำไมไม่มีเรื่องนี้ทำไมถึงพึ่งนิติวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคือปัญหาทางภาษา
ที่ไม่สามารถอธิบายในช่วงของการสืบสวนสอบสวน
ได้อย่างชัดเจนให้กับผู้ต้องหาในการช่วยอธิบาย
ขยายความหรือว่าคำศัพท์ต่างทางคดี
จนเป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
โดยหลังจากนี้จะดำเนินการยื่นเรื่องทูลเกล้า
ถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งกฎหมายระบุว่า
ในคดีโทษประหารชีวิตจะต้องยื่นภายในหกสิบวัน

สำหรับคดีนี้นะคะย้อนให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกสักรอบหนึ่ง
เป็นคดีโด่งดังตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้า
มีคนไปพบนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคน
บริเวณหาดสายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานี
ทั้งสองเป็นชาวอังกฤษทั้งคู่ถูกทุบด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
ส่วนนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษเนี่ยนะคะ
ถูกทุบด้วยของแข็งที่ใบหน้าแล้วก็อยู่ในสภาพเปลือยเปล่า
ในเวลาต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มแรงงานชาวพม่าได้
โทษจำเลยทั้งสองคนในข้อหาข่มขืน
ฆ่านักท่องเที่ยวหญิงและฆ่านักท่องเที่ยวชาวชาวอังกฤษ
โดยให้ประหารชีวิตทั้งสองคน
จำเลยมีการยื่นอุทธรณ์นะคะต่อมาในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้า
คือพิพากษาประหารชีวิตจำเลยทั้งสองคน
แล้วก็เดี๋ยวจะส่งคำพิพากษาดังกล่าว
ไปยังศาลจังหวัด จังหวัดสมุยสุราษฎร์ธานีต่อไปนะคะ